คุณผู้ชมคะมีคลิปให้ดูกันอีกแล้วค่ะ
หลายคนเห็นคลิปนี้ก็ไปเทียบเคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กรณีตำรวจสพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งด่านตรวจ
ขอตรวจใบขับขี่คนขับรถบอกว่าเป็นอธิบดีศาล
เป็นเพื่อนผู้กำกับโชคแล้วก็ไม่ให้ตรวจใบขับขี่
แล้วตำรวจเขาขอเป่าแอลกอฮอล์ อ่า
ทนายความคนนี้อ้างตัวว่าเป็นทนายความ
รีบไปทำงานไปเรียกผู้กำกับมาคุยซิ

ไปดูคลิปกันเต็มแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดเพิ่มเติม
ค่ะ เป่าดูให้ความร่วมมือนะครับ เชิญครับ ไม่ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาก็ต้องให้ความร่วมมือพี่ลองเป่าดูได้ไม่เกินที่
กลับบ้านแค่นั้นแหละนะ ผมไม่เป่า ไม่เป่าพี่จะโดนจับข้อหา
ปฏิเสธการเป่านะ เอาข้อหามาเลย งั้นไม่เป็นไรงั้นพี่ไปนั่งโต๊ะ ไม่เป็นไร พี่ปฏิเสธการเป่าพี่
พี่ไปนั่งที่โต๊ะเลย อ่ามาครับ ไม่ผิดหรอกคุณแจ้งมาก่อน เดี๋ยวไม่ได้อยู่กันทั้งคืน
ได้ครับไม่เป็นไร ทำไมพี่ทำไมพี่พี่เป็นทนายพี่พูดไม่รู้เรื่องอย่างนี้นะ ใช่ เราจะรีบไปเรามีงานอยู่เราไม่ได้
พี่ก็ต้องพี่ก็ต้องให้ความร่วมมือกับให้เกียรติผม
ด้วยสิพี่ไม่ใช่แบบพี่เป็นทนาย ใช่เราพูดดีๆอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยคุณจะอุ้ม
ผมอะผมไม่ได้อุ้มพี่ไม่ให้ความร่วมมือ
แล้วพี่ก็โวยวายเอาไหมมาพี่พี่ให้ความ

ไม่ไปอะมามาครับ เชิญที่โต๊ะไปไป นะครับพี่ เอาไม่เอาไม่เอา คุยไม่รู้เรื่องผมก็ไม่คุยอะเดี๋ยวคุณจะตรวจ
ใครก็ผมจะรออยู่เนี่ยรอดูทุกคนอยู่ งั้นพี่

ถ้าดูจากคลิปนี้เนี่ยคนถ่ายก็
คือฝ่ายตำรวจ เพราะว่าเขาต้องมีสิ่งยืนยันในการปฏิบัติหน้าที่ ใช่ค่ะ
ใช่ตำรวจเองก็ต้องมีหลักฐานการทำงานด้วยไงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครก็ถ่ายคลิปอะเนาะ
นี่ตำรวจก็เพื่อยืนยันว่าได้ขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ ค่ะ
แต่ทางฝั่งของผู้ชายคนนี้ถ้าฟังจากต้นคลิปเลยนะคุณเขียนมาสอน
หนึ่งคือบอกว่าเขาถูกอุ้มลงมา ใช่ค่ะ
สองเขาจะรีบไป ใช่เขาบอกเขามีงานติดงานต้องรีบไปทำงาน
แล้วเขาก็พูดจารุนแรงนะคะให้ของลับด้วยอะ โอ้โหแล้วใช้คำที่
คือหยาบอะ ถูกต้องไม่ไม่คือยังไงก็ไม่ควรพูดกับเจ้าหน้าที่อย่างนี้
ใช่ แต่ถ้าดูจากซุ้มเสียงของผู้ชายคนนี้เนี่ยที่เขาว่าอ้างอ้างว่าเป็นทนายความเนี่ยนะ
ซึ่งต้องแยกนะครับทุกผู้ชมครับ เอาเฉพาะตัวนะฮะ
อย่าไปเหมารวมทนายความทำงานเพื่อสังคมทนายความดีมีเยอะ
เขาบอกว่าเขาเป็นทนายความแต่เสียงเนี่ยถามว่าจะเมาถึงขั้นแบบเมาไหม
ก็คือเราตัดสินไม่ได้หรอกว่าเมาไม่เมาจากเสียงตรงนี้นะแต่มันไม่ได้โอ้โหเละจนแบบพูดจาไม่รู้เรื่องนึกออกมา
หรืออาจจะไม่เมาเลยก็ได้ไม่ดื่มเลยก็ได้
แล้วเป็นทนายจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะแต่เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นทนายนะ
แต่ที่แน่นอนคือไม่ยอมเป่า ไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์ซึ่งถ้าไม่ดื่มจริงๆไม่ได้เมาจริงๆเนี่ยก็เป่าไปก็ไม่มีปัญหาเนี่ย ใช่ค่ะ
ใช่ทีนี้เราก็เลยตรวจสอบว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่ไหนอะไรยังไงนะคะ
ตำรวจจราจรกลางตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ในพื้นที่สอนอตลิ่งชัน
ซึ่งตำรวจชุดปฏิบัติงานได้ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้แหละ
ที่อยู่ในคลิปที่อ้างตัวว่าเป็นทนายความเนี่ยนะ
ส่งให้พนักงานสอบสวนสนตลิ่งชันดำเนินคดี

และขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
หลังจากผู้ชายคนนี้ถูกปล่อยตัว
ก็ได้แจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจชุดจับกลุ่มข้อหา
กักขังหน่วงเหนียวและทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ซึ่งตำรวจสนตลิ่งชันอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพราะว่าในคลิปจะเห็นว่าผู้ชายที่อ้างตัวเป็นทนายความ

แต่เราไม่เห็นคลิปต้นทางกว่านี้ไงใช่ไหม

ถ้าเขาจะออกมาชี้แจงนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้
จันตกานนท์บอกว่าได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วนะคะ ครับ
ซึ่งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ของกองบังคับการตำรวจจราจร
ในพื้นที่สอนอตลิ่งชันได้ตั้งตามปกติและถูกต้อง
ตามกฎหมายยืนยันว่าตำรวจชุดปฏิบัติงาน

ตามกระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมาย
แม้ว่าจะมีคนอ้างตัวว่าเป็นทนายความเป็นอะไรก็แล้วแต่
แล้วก็ไม่ยอมปฏิบัติตามที่เจ้าหน้าที่ร้องขอก็ตาม
เรื่องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหากับผู้ชายคนนี้
เมาแล้วขับและขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
เพราะว่าในคลิปมีการพูดจาไม่เหมาะสมไม่สุภาพดูหมินตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะผู้ชายคนนี้
ข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานด้วยนะคะเดี๋ยวต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติม
ทีนี้ส่วนคำถามที่ถามว่าแล้วถ้าเราขับรถมา
เจอด่านของตำรวจให้เป่าไม่เป่าได้ไหมแต่ก่อนเคยได้ยินบ่อยคุณภาคภูมินึกออกไหม
ด่านจอดรถดีกว่าหลับในรถเลยไม่เป่าก็ไม่เป่าไง
เป่าจะรู้ได้ไงเมาหรือไม่เมา เออนอนอยู่ตรงเนี้ยจอดหน้าด่านมาเลย ไม่เป่าแล้วไม่ไปไหนด้วย
เอาจนชัวร์ว่าเป่าแล้วผ่านแล้วค่อยไป ทีนี้ค่ะเรามีข้อกฎหมายมาบอกนะคะ
ทางไทยรัฐออนไลน์เขาสรุปแบบนี้นะคะถ้าไม่ยอมเป่าก็ถือว่ามีความผิดค่ะ ครับ
ทางกฎหมายเขาบอกว่ากรณีที่เจ้าหน้าที่ขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หรือว่าขอให้เป่าเนี่ยนะคะ
ถ้าไม่ยอมเป่าจะถือว่ามีความผิดเหมือนกับคนเมาแล้วขับข้อหาเดียวกันเลยนะคะ
เป็นมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสองของพรบจราจรทางบกสองห้าห้าเจ็ด มีทั้งโทษจำคุกและโทษปรับนะคะ
โทษจำคุกหนึ่งปีปรับตั้งแต่ห้าพันถึงสองหมื่นบาทนะคะนี่มาตราหนึ่งสี่สองนะคะ
ถ้าใครไม่ยอมให้เป่านะคะถือว่าผิดเหมือนกับเมาแล้วขับเลยโทษตามนี้
จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทแล้วก็จะมีโทษเรื่องของใบอนุญาตขับขี่ด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะพักใช้ใบอนุญาตขับรถไม่น้อยกว่าหกเดือนหรือเพิกถอนใบอนุญาตนะคะ
นี่ก็ทำให้ชัดเจนแหละถ้าเกิดคำถามว่าเราจอดหลับเลยไม่เป่าได้ไหม
หรืออ้างตัวเป็นอะไรก็ตามไม่เป่าได้ไหมถือว่ามีความผิดนะคะ
แต่ถ้าฟังจากท่านภูมิกับสนตลิ่งชันผู้ชายคนนี้เขาจะสู้คดีนี่ใช่ไหม

ก็เดี๋ยวเราตรวจสอบเพิ่มเติมให้กันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาเป็นว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่เอง